จะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูพัฒนาการที่สำคัญของ
หีบบัตรออกเสียงของประเทศไทยครับ
ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในยุคแรกที่มีการจัดการเลือกตั้ง
ในประเทศไทยก็คือในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะครับคุณผู้ชม
ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น หีบบัตรออกเสียงที่ใช้เป็นหีบเหล็กครับ
ลักษณะของหีบนั้นก็จะมีลักษณะเหมือนกับแบบนี้ครับ
หีบเหล็กที่นำมาใช้ในช่วงแรกของการจัดการเลือกตั้ง
เหตุผลสำคัญคือเพราะมีความทนทานและเชื่อว่าจะใช้ได้นานโดยที่ไม่มีปัญหา

หลังจากนั้นหีบเหล็กแบบนี้ถูกนำมาใช้ต่อเนื่องจนกระทั่งถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับ
ในช่วงเวลาดังกล่าวนั้นเป็นการจัดการเลือกตั้งสวโดยกกตชุดแรก
ซึ่งเข้ามารับไม้ต่อการทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งต่อจากกระทรวงมหาดไทย
ซึ่งเคยทำหน้าที่แบบนี้มาอย่างต่อเนื่องยาวนานนะครับ
แต่ก็เกิดปัญหาขึ้นในช่วงเวลาดังกล่าวเนื่องจากว่าสิ่งสำคัญคือ
ผลิตหีบเหล็กไม่ทันครับ
เนื่องจากว่าบริษัทที่ชนะการประมูล ไม่สามารถจัดหาวัสดุ อุปกรณ์ วัตถุดิบนำมาใช้ในการผลิตได้
ก็เพราะว่าบริษัทที่พลาดการประมูลนั้น มีการสั่งให้บริษัทที่ผลิตแผ่นเหล็ก ไม่ให้ขายวัตถุดิบต่างๆ ให้กับบริษัทที่ชนะการประมูล
จึงเกิดปัญหาเกี่ยวกับการผลิตไม่ทันเกิดขึ้น
กกตในชุดนั้นก็เลยแก้เกมโดยใช้วิธีการแผนสำรองคือ
หันมาใช้หีบบัตรออกเสียงด้วยกระดาษลักษณะแบบนี้นะครับ
หีบบัตรออกเสียงด้วยกระดาษนี้เหตุผลสำคัญคือ หนึ่ง
ใช้เวลาการผลิตไม่นาน สอง มีน้ำหนักเบาและ สาม ขนย้ายได้สะดวกและง่ายดาย
ราคาต่อหน่วยนะครับสำหรับหีบบัตรกระดาษแบบนี้
อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท
ราคาจะถูกกว่าถ้าเทียบกันกับหีบเหล็ก
ซึ่งมีต้นทุนต่อหน่วยอยู่ที่ แปดร้อย บาท
ดังนั้นครับก็จะเห็นโฉมหน้าของหีบบัตรออกเสียงแบบกระดาษ
แบบนี้อย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆ

ก็คือผลิตมาจากกระดาษแข็งขนาด สี่สิบคูณห้าสิบ นิ้ว
โดยมีการใช้งานมาจนถึงในช่วงเวลา
ไม่กี่ปีที่ผ่านมาที่มีการจัดการเลือกตั้งครับคุณผู้ชม
แต่สุดท้ายก็เกิดปัญหาเหมือนกัน
ข้อจำกัดของหีบบัตรออกเสียงด้วยกระดาษ
นั่นก็คือเรื่องของการจัดเก็บ
ถ้าหากว่าจัดเก็บไว้นานเกินไปแล้วไม่ป้องกันให้ดี
ความชื้นเกิดขึ้นปลวกจะกิน
ต้องไปทำลายด้วยการเผาหรือต้มตามที่กฎหมายกำหนด
ดังนั้นครับเมื่อมาถึงชุดกกตปัจจุบันที่มี
คุณสุภาชัยสมเจริญเป็นประธานกกต.
จึงมีการเสนอว่าลองเปลี่ยนดูบ้างดีกว่า
เปลี่ยนจากหีบบัตรด้วยกระดาษ
มาเป็นหีบบัตรที่มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ
ก็คือเป็นหีบบัตรพลาสติก
ถามว่าทำไมต้องเปลี่ยน นอกจากข้อจำกัดของหีบบัตรกระดาษ

ตอนนี้เทรนด์ของโลกก็เปลี่ยนมาใช้หีบบัตรพลาสติกมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะการจัดเลือกตั้งในพม่า
เมื่อไม่นานมานี้ก็ใช้หีบบัตรแบบพลาสติกครับ
คราวนี้นะครับคุณผู้ชมก็เลยมีการปรึกษาขอความเห็น
จากสถาบันวิจัยพลาสติกแห่งประเทศไทย
และมีการประกาศออกมาว่าจากนี้ไป
การออกเสียงประชามติในปี
ประเทศไทยจะเปลี่ยนครับ เปลี่ยนมาใช้หีบบัตรแบบพลาสติก
ซึ่งเบื้องต้นข้อมูลที่น่าสนใจก็คือว่า
หีบบัตรแบบนี้นะครับจะมีลักษณะรูปร่างหน้าตา
รูปทรงเนี่ยเป็นทรงสี่เหลี่ยมคางหมู
เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมที่เป็นรูปทรงแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า
คราวนี้ครับมาดูกันที่ความกว้างและความยาวบ้างของหีบพลาสติก
ความกว้างนั้นจะอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงสี่สิบหก เซนติเมตรโดยประมาณ
ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรโดยประมาณ
และความสูงครับ จะอยู่ที่ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม เซนติเมตรโดยประมาณ
ครับ คราวนี้ความหนาจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองห้า ถึง ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร
ด้านบนของฝาหีบครับคุณผู้ชมน่าสนใจเหมือนกันนะครับ
ด้านบนของฝาหีบก็จะมีช่องใส่บัตรออกเสียง
ซึ่งช่องนี้จะมีความกว้างประมาณ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร
และมีความยาวประมาณ สิบห้า เซนติเมตรด้วยกัน
และทั้งสี่ด้านของฝาหีบแบบพลาสติกแบบนี้นะครับ
ก็จะมีช่องที่เรียกว่าเป็นช่องร้อยรัฐ
เพื่อใส่เจ้าอุปกรณ์แบบนี้ลงไปหลังจากที่มีการปิดหีบเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็จะมีการล็อกไว้อย่างแน่นหนา
เพื่อจัดส่งคะแนนไปยังจุดที่มีการนับคะแนนนั่นเองนะครับ
นี่แหละครับ คือหีบบัตรแบบพลาสติก
ที่สำคัญครับคุณผู้ชมกกตบอกว่า
ได้มีการจัดซื้อแล้วเบื้องต้นเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น ห้าหมื่น ใบด้วยกัน
ในราคาที่ถูกกว่าราคากลาง
ราคากลางตั้งเอาไว้ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อหน่วย
แต่จัดซื้อได้ในราคา สองร้อยสี่สิบสาม บาทกับอีก เก้าสิบหก สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมจะได้เห็นเจ้าหีบแบบพลาสติกนี้
อย่างเต็มทุกพื้นที่ที่มีการเลือกตั้ง
ในวันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ และนี่คือการรวบรวมพัฒนาการของหีบบัตรออกเสียงเลือกตั้ง

รวมทั้งใช้ตัวอย่างของหีบบัตรจริงที่จะเกิดขึ้นในปีนี้
ให้คุณผู้ชมติดตามกันในช่วงนี้นั่นเองครับ